ใช่คือปกติคำนี้จะใช้กับดาราเวลาไปโชว์ตัวในห้างใช่ไหม
เช่นคุณอ้ำพัชราภาอ้ำห้างแตกอะไรแบบนี้

คราวนี้เนี่ยพ่อค้าขายลอตเตอรี่ใจซื่อ

บางคนนะอยู่จังหวัดแบบไกลเหมารถมา
ค่าเช่ารถค่าที่จะเดินทางไปเนี่ย
กว่าบาทเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่เขาก็ไปอะ
ใช่ค่ะแผงของคุณพีชนะคะนายธนวัฒน์
คำแหงพลพ่อค้าใจซื่อนะคะ
ที่เขามีลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาท

คนซื้อซื้อผ่านไลน์จะแอบเก็บไว้เองก็ได้
แต่ไม่เก็บโอ้โหพยายามไลน์ตามคนซื้อ

คนก็ชื่นชมว่าโอ้โหซื่อสัตว์มากนะคะ
ทีนี้คนก็เลยไปซื้อที่แผงของคุณพีชเยอะมาก
สั่งทางไลน์ก็เยอะมาก
ช่วงเช้าวันนี้เปิดเจ็ดโมงเช้าก็ต่อคิวกันแล้วอะค่ะ
แผงอยู่ภายในปั๊มน้ำมันปตท.
ถนนเอกชัยใกล้โรงพยาบาลเอกชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ

แต่ต้องบอกว่าวันนี้นักข่าวของเราตกใจมาก

นึกว่าเหมือนมีงานแบบตลาดนัดมีส่งคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้

คือส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องความใจซื่อของพ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้แล้วเนี่ย
ก็เพราะว่าแผงนี้มีลูกค้าถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้านมาสองครั้ง
ใช่แล้วก็เนี่ยสินแสเป็นหนึ่งก็บอกว่าห่วงจุ้ยดี
ตรงนี้ห่วงจุ้ยดีคนก็อยากจะได้เก้าสิบล้านบาทบ้างเหมือนกัน

ยอมจ่ายเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ที่เนี่ยค่ะ
บอกว่าไม่ได้แค่อยากจะไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว
อยากจะเห็นหน้าคนซื่อสัตว์กับลูกค้าอยากจะมาชื่นชมมาให้กำลังใจด้วยค่ะ

ยายมาตั้งใจมาดูคนขายก็ซื่อสัตว์ดีค่ะ
ธรรมดาคนอื่นไม่ซื่อสัตว์
เขาถูกแล้วก็ยังเอาหวยไปให้ยันที่
ยายซื้อกี่ใบเนี่ย คุณยาย

ขอให้รวยนะคะขอให้โชคดี
ทีนี้เนี่ยทางคุณพีชนะคะนายธนวัฒน์นะคะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าดีใจมาก
ไม่คิดว่าคนจะสนใจขนาดนี้ค่ะ
ก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยบางคนที่อาจจะต้องรอนานนะคะ
เพราะว่าลอตเตอรี่ล็อตแรกที่เพิ่งไปซื้อแล้วเอามาขายช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
คือไปเอามาห้าพันใบกับอีกสองร้อยชุด
แต่ลูกค้ามาเยอะจริงไม่เกินเที่ยงก็หมดแล้วอะ
หมดแล้วทีนี้ก็เลยให้น้องชายไปรับมาใหม่
มาเปิดขายอีกรอบบ่ายสามโมง
คนก็รอซื้ออีกเพียบเลยอะค่ะ
คุณพีชคุณธนวัฒน์เนี่ยก็บอกว่า
รอต้อนรับลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ
ช่วงที่รอสลากอีกล็อตนึงอะค่ะ ครับ
ระหว่างรอระหว่างว่างถ่ายรูปกันซะเลยดีกว่า
ฟี่กันหน่อยอะไรแบบนี้

คือช่วงบ่ายคนมารอเยอะเขาแจกบัตรคิวนะจ๊ะ

พอล็อตสองมาถึงมีแบบห้าใบ หนึ่งพัน ชุด
ใบสามร้อยชุดเนี่ยค่ะ

แต่ยืนยันว่าจะตอบครบทุกคนนะคะ
แล้วก็จะจัดการเรื่องสลากที่สั่ง
ก่อนประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ต้องขอโทษลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามา

เกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตครับ
แล้วก็สงสัยก็คงเป็นผลที่เราซื่อสัตว

เป็นอย่างนี้ เปิดแผงเมื่อเช้านี้ตั้งแต่กี่โมง

เอาเลขเด็ดไงแต่พีชบอกมันก็จะเด็ดมันก็ทั้งแผงแล้วไปหมดแล้วจะเด็ดเลขไหนดีล่ะ
ก็อายุ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก เกิด สิบเก้า ธันวาคม สองห้าสองหก แต่ สองหก ออกไปแล้วไม่รู้จะออกอีกหรือเปล่า
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปทำข่าววันนี้ ค่ะ
คือจะไม่ช้าได้ไงคุณเขียนมาสอนเฉพาะครึ่งวันเช้าเนี่ยที่คนแน่นเนี่ย
ส่วนพ่อค้าใจซื่อคนนี้นะครับบอกว่าสงสัยคงต้องวางแผนการทำงานใหม่นะครับ
เดี๋ยวจะไปให้ญาติญาติกับน้องจากอำเภอเอราวันจังหวัดเลยมาช่วยกันนะฮะ
จะมาแบ่งขายที่หน้าร้านนี่แหละแบ่งพื้นที่รับลูกค้า
พร้อมกับติดป้ายเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าร้านให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
คุณพีชบอกว่าถ้าท่านเมมเบอร์ไป
ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า อันนี้เบอร์ของคุณพีชเขานะไม่ใช่ รางวัลงวดไหนนะ
แล้วก็ตอนนี้มีอีกสองสาขานะครับ
จากตรงสาขาเอกชัยที่ท่านจะไปซื้อเนี่ย
ยังมีปั๊มปอตทที่บางปลาสาขาบางปลา
แล้วก็ปตทบางปิ้งตรงข้ามโรงแรมบาหลีนะฮะ
ก็เป็นชุดน้องน้องสาวแล้วก็ทีมงานของคุณพีช
เขาก็ขายอยู่เหมือนกันท่านก็สามารถไปซื้อได้
ส่วนคุณพีชนะครับจะขายประจำอยู่ที่ปตทสาขาเอกชัย
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ในวันที่ช่วงที่สลากมาแล้ว

มีอีกคนนึงที่เมื่อวานนี้คนก็สนใจกันเยอะมาก
นี่ฮะแฟนสาว นี่เห็นไหม ทั้งหล่อทั้งสวย คุณปุ๋ยค่ะ หน้าตาสวย
ทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะครับ
ชื่อจริงก็คือนางสาวนงลักษณ์โสดาจันทร์น้องปุ๋ยนะฮะ
ปุ๋ยบอกว่าเธอเป็นชาวจังหวัดอุบลรัชธานีนะ
แต่ว่าพีชเนี่ยเป็นคนจังหวัดเลยไปเจอกันที่บุรีรำ
ตอนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วพีชก็เข้ามาจีบ
ไม่เบานะพีชเนี่ยก็ตกลงคบหากัน
เป็นแฟนกันมาสามสี่ปีแล้วแล้วก็มาช่วยกันขายลอตเตอรี่
ก่อนหน้านี้เคยลำบากมาด้วยกันเคยถูกโกงมาด้วยกันหลายครั้ง
จากการสั่งซื้อลอตเตอรี่ทางไลน์นี่แหละสั่งแล้วก็ไม่โอนเงินมาให้
เขาก็เก็บลอตเตอรี่ไว้ให้ไงพอถึงเวลาไม่โอนเงินมา
เขาก็ต้องเก็บไว้เองไม่ถูกก็เท่ากับว่าขาดทุนนะครับ
แต่ก็ประทับใจในตัวแฟนนุ่มที่เป็นคนจริงใจ
ไม่เคยเอาเปรียบใครประทับใจมากที่สุดก็คือ
กรณีครั้งนี้นี่แหละที่ลูกค้าถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้าน
แล้วก็ส่งมอบให้เขาจนถึงมือ
ไปเจอกันได้ไงไปเจอกันที่บุรีรัมย์ ไปเที่ยว ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็ไปเจอกันกับเขา ไปเที่ยวกับเพื่อนนี่แหละครับ ไปเจอกันครั้งแรกนี่รู้สึกชอบเลยไหม
ก็ยังค่ะยังไม่ไม่เท่าไหร่ แล้วใครพี่พี่

พีชต้องพีชสิคะหนูสวยขนาดนี้
แล้วตอน

ขายนะคะขาย

เขาก็จะมีขายไก่ชนอะไรอย่างนี้ทำอาชีพ
ใช่เขาเปิดฟาร์มขายไก่ชนด้วยค่ะ แล้วตอนเขามาจีบ

โอเคหมดค่ะหนูทำอะไรหนูทำหมดแหละถ้าได้ตังค์
จริงหนูทำมาหลายอาชีพแล้ว
ขายของแบบทุกอย่างทำมาหมดเลย
กระเป๋าเสื้อผ้าเปิดร้านเครื่องสำอางทำมาหมดเลย
ผมว่ามันก็โอเคแต่ว่าต้องพูดเก่งขึ้นมาหน่อย
ก็คือต้องเชียร์ขายเลขคือทุกคนเข้ามาในแผงอะ
ต้องซื้อแค่เลขเดียวอยู่แล้วเลขดังแต่เราจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อกับเรา
เลขอื่นก็ต้องพูดอัธยาศัยดีหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็ยิ้มแย้มหวัดดีไหว้มั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นธรรมดาแหละ
ขายของเป็นแม่ค้าก็ ลำบากมาด้วยกันนะคะพี่ทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มเริ่ม
ก็ยังก็อยากอยากให้เขาทำทำตัวเหมือนเดิมไปเรื่อยแค่นั้นเองก็อยู่อย่างนี้ไปอะเหมือนเพื่อนกันดีกว่า
ใช่เป็นเพื่อนด้วยเป็นคือปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้

เขาชอบช่วยเหลือคน
จริงเขาโดนโกงไปเยอะอยู่นะถ้าพูดถึง

แต่เขาก็ยังไม่ไปแบบไปทำอะไรใครอะง่าย

เหมือนล่าสุดก็คือเงินสองหมื่นกว่าบาท

ล่าสุดเลยเมื่อเมื่อสองงวดที่แล้วด้วยซ้ำ
คือให้ลูกค้าแบบลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะ
ให้ไปก่อนทุกงวดก็จ่ายโอเคตรงหมด

ก็จะมีแบบแบบประมาณนี้ค่ะ
คือเราก็ลูกค้าเชื่อใจเราเราก็เชื่อใจลูกค้าอะไรอย่างนี้ เนี่ยค่ะ

ลูกค้าก็ต้องซื่อสัตว์ด้วยนะสั่งทางไลน์ก็โอนสตางค์ให้พ่อค้าด้วยนะคะ
นี่มีให้ลอตเตอรี่ไปก่อนด้วยนะ

ถึงเวลาก็ไม่จ่ายโอ้นี่หัวอกพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะ
ไม่ได้นะเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตว์รักในอาชีพตัวเอง

ถามว่าแผงค้าลอตเตอรี่ของคุณพีชอยู่ตรงไหนบอกอีกที
เดี๋ยวมีแผนที่ให้ด้วยจะได้ไปถูกค่ะ
ดูเลยค่ะตรง นี้นะคะก็คือในปั๊มน้ำมันปตทถนนเอกชัยนะคะครับ
อยู่ใกล้โรงพยาบาลเอกชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
วันนี้จอดรถในปั๊มเนี่ยจอดไม่พอค่ะครับไปจอดริมถนนนอกปั๊มค่ะ
คนเยอะขนาดนั้นเลยนะคะแต่ก็ทยอยไปกันได้นะคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเกิดเมมเบอร์เอาไว้ไลน์เด้งขึ้นมาทันที
เบอร์คุณพีชนะคะศูนย์เก้าสี่
เราสนับสนุนทั้งคนดีนะทำมาหากินอย่างสุจริตซื่อสัตว์
แล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
อย่างถูกต้องนะคะเพราะว่ากรณีหวยใต้ดินเป็นหลายเรื่องที่คุณผู้ชมก็เห็นตัวอย่างแล้วล่ะ
ทวงเงินอะไรกันโอ้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
เรื่องหวยใต้ดินเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรา ดำเนินการให้นะฮะ